มาดูกันต่อนะคะกับคนนี้เลยค่ะแนะนำน้องสาวของคุณมากกี้ชื่อมารีน่า

นะคะคราวนี้ค่ะ ต้องเปลี่ยนลุคใหม่มาเป็นนักร้องสวยเชียว เล่น เอ็ม วี ก็บ่อยนะ
แล้วคุณผู้ชมอยากจะให้ฟังเพลงเธอนะคะ
พี่โอแว่นใหญ่เป็นคนแต่งให้ไปฟังเสียงเธอ
เพราะเพราะจนไม่น่าเชื่อไปฟังเลยค่ะ
ดิฉันว่าฟังเพลงเนาะเขาดีกว่า
เพราะว่าตอนนี้ก็ เป็นคุณแม่อยู่ตอนนี้เนาะ
หลานแฝดนะคะแฝดหญิงหนึ่งชายหนึ่งนะคะ

เตรียมรับขวัญหลานอะไรยังไงบ้างนะคะ
ต้องไปฟังจากปากน้องสาวกันดีกว่าค่ะ
เมาส์มอยกันนิดนึงค่ะมารีน่าถึงพี่มากกี้ค่ะ

ตอนนี้หายแล้วตอนนี้ซ่าได้แล้วค่ะใช่
แต่ว่าเริ่มเห็นแล้วค่ะว่าแบบมีน้องอยู่
เหมือนเป็นเพนกวินที่แบบเดินอองแองอองแองแล้วอะ
ตื่นเต้นค่ะแล้วก็หลานคนแรกของที่บ้าน
แต่ทุกคนก็พร้อมนะคะทุกคนก็พร้อมรับมือกับหลานสองคน
น้าพ่อพ่อแม่แม่ทุกคนก็เตรียมรับมือแล้ว
นะคะ ไม่ต้องแปลกใจเสียงติ้งนองไม่ใช่เสียงเสียงลิฟต์นะคะ ติ้งนอง อันนี้เป็นฉากใหม่ของ เรา ถูกไหม เดี๋ยวคนจะ ตกใจว่าเสียงอะไรไทยรัฐทีวีของเรานะคุณ ผู้ชมค่ะ ค่ะเออก็ไม่ ต้องไปบอกเขาหมดพี่แจ๊ค เออเออ